ตัดสินใจไปรับงานคุมทีมฮองอัญญาลายในหลีกของเวียดนาม
พร้อมทั้งเตรียมที่จะเดินทางไปที่เวียดนาม
หลังเสร็จสิ้นภารกิจของตัวเองนะครับ
ได้มีกำหนดการที่จะเดินทางสู่เวียดนามแล้ว
โดยจะออกเดินทางในวันที่สิบเจ็ดธันวาคมนี้
พร้อมกับอาจารย์บอยบัณฑิตเทียบทองนักกายภาพบำบัดคู่ใจ
อย่างไรก็ตามครับการเดินทางครั้งนี้ต้องใช้เวลาราวหนึ่งวันเต็มครับ
เพราะว่าตอนนี้ที่เวียดนามปิดประเทศเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า
จึงไม่มีไฟล์บินตรงและต้องเดินทางไปต่อเครื่องที่ฮ่องกง
ก่อนจะบินเข้าสู่โฮจิมินในวันที่ สิบแปด ธันวาคมนะครับ
จากนั้นทั้งคู่จะมีการเข้ากระบวนการการกักตัว สิบสี่ วัน
แล้วก็จะออกมาเริ่มดำเนินการฝึกซ้อมต่อไปนะครับ